บอกว่าเป็นเห็ดที่หาทานได้ยากปีนึง

มันโอ้โหชูชัน

แต่ละอย่างที่คุณพูดออกมาคิดไม่ได้เลย

เขาบอกว่าเอาจริงวันนั้นน่ะไม่ได้ตั้งใจจะไปเก็บเห็ดหรอกนะ
ตั้งใจจะไปหาหน่อมงหน่อไม้หาอย่างอื่น
แต่ดันไปเจอเห็ดเข้าแล้วไม่ได้เจอแค่หัวสองหัว

เนี่ยคุณผู้ชมฮะผมสงสัยมันคือเห็ดอะไรคุณผู้ชมสงสัยไหม
อยากรู้ ไปรู้พร้อมกันเนี่ยเขาเรียกว่าเห็ดปลวกไฟ
หรือเห็ดปลวกแดงหรือเรียกอีกอย่างก็ได้ว่าเห็ดปลวกฝาน
เห็ดปลวกฟานจะฝานจะฟานแล้วแต่
คือมันเรียกได้หลายชื่อคุณผู้ชมแต่หลักมันคือเห็ดปลวกเขาว่าอย่างนั้น
แล้วมันจะขึ้นตรงไหนขึ้นแถวตรงที่มันชื้นอย่างนี้
พอฝนตกมันก็ผลหายไปมันก็โผล่พวดขึ้นมา
แล้วถ้ามันขึ้นตรงไหนตรงนั้นก็จะขึ้นอีกเพราะมันมีเชื้อเห็ด เรียก

เอาสิ่งดีพวกนี้มาให้เราได้ดูกัน
ผมว่ามันเป็นวิถีชาวบ้านจริงนะน้องใบตอ
มันอาจจะเป็นแบบโค้งสุดท้ายในการเก็บเห็ดแล้วนะ
จริงแล้วเห็ดก็เป็นโปรตีนชั้นดีเลยนะ
คนที่ไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยก็หันมากินเห็ด
แทนเนื้อสัตว์ได้อย่างดีเลย